พักข่าวหนักสักนิดนึงค่ะมาดูข่าวผ่อนคลายอารมณ์
ลุ้นเอาใจช่วยน้องแมวน้องหมาเขาตกน้ำทั้งแมวทั้งหมาเลยนะคะ
แต่แยกแมวก่อนแล้วกันนะคะเอาดูมีพลเมืองดีเข้าไปช่วย
เนี่ยตอนแรกนะคะโยนถังลงไปกะจะให้น้องแมวที่ตกน้ำเนี่ยลงมาในถัง
แต่มันไม่ขึ้นนะคะ แล้วสรุปสุดท้ายพลเมืองดีที่ผ่านไปทำยังไง
ต้องกระโดดน้ำลงไปเลยลงไปในคลองเลยไปอุ้มมันขึ้นมาค่ะ
เพราะเอาถังลงไปแล้วมันไม่รู้ไงว่ามันจะต้องลงไปในถัง
ก็ไหว้แบบ ไม่เป็นที่เป็นทางเนอะ มันก็ไหว้หนีถังสิคะ
ใช่คนก็เลยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวน้องจมน้ำลงไปทั้งตัวโรยตัวใช่
ระบุข้อความว่าน้องตกไปตอนไหนไม่รู้ร้องจนเสียงไม่มีเลยดีนะ
คนทำงานแถวนั้นมาช่วยไว้ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
พี่เป็นคนงานซ่อมถนนอยู่แถวนั้นพอดีได้ยินเสียงร้องเมียวก็เลย
กระโดดน้ำลงไปช่วยเอาจากช่วยน้องแมวไปช่วยน้องหมาค่ะทีนี้
สระน้ำรอดมาได้เพราะพลเมืองดีเช่นเดียวกันเอาดูคลิปก่อนค่ะ
มามาเร็ว เร็ว มันตกน้ำนานแล้วแน่เลยอะ

มามา

รอดแล้วลูก โอ้ มา
มามาลูกมาโอ้มาทำท่าไหนตกน้ำมาลูก

โอ้ย

โอ้ลักษณะน่าจะเป็นพันปอมหรือเปล่า

แต่ลักษณะเขาตะกุยตะกาย

แสดงว่าใช่ว่าหมาทุกตัวจะว่ายน้ำได้เนอะ
หลายคนคิดว่าหมาเนี่ยโยนลงน้ำแล้วมันไหว้ได้นะ

ขับรถผ่านมาพอดีเห็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ในน้ำค่ะ
จอดรถฝ่ายชายถอดเสื้อก่อนเลย

นี่ค่ะเป็นคลิปสุดประทับใจอีกหนึ่งคลิป

น่าจะวันเดียว ยอดชมสองล้านครั้ง ครับโอ้ โห ค่ะโอ้โฮ
เจ้าของคลิปบอกว่าหมาตัวนี้มีเจ้าของนะ

เพราะว่าไม่แน่ใจว่าน้ำมันลึกหรือเปล่า

หมาก็คงบอกว่าขอบคุณนะมนุษย์ที่ช่วยเรา

จอดรถถอดเสื้อลงไปช่วยเลย